เรื่องของแมลงแปลกที่บางคนอาจจะเพิ่งรู้จัก

แมลงตัวนี้เนี่ยเขาจะดีดหนีเวลาถูกคุกคาม

เป็นแบบแมลงขาวปุกปุ๋ย

อันนี้คือเพี้ยข้าวตอกคุณผู้ชม

เพี้ยจักรจันทร์รูปลิ่มนะคะ
ชาวบ้านท่าวังทองจังหวัดพยาว
เขาไปเจออยู่ที่บริเวณป่าละเมาะรกร้าง
ที่กำลังเกาะอยู่ตามใบไม้

ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โหเกิดมาเพิ่งเคยเจอ

เลี้ยข้าวตอกเป็นแมลงขนาดเล็กค่ะ
มีสีขาวมีขนปุกปุ๋ยอยู่ทั่วตัวเลยนะคะ

ใช่พบได้ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะคะ
แต่ถ้ามีอะไรมาคุกคามปั๊บ

เขาจะดีดตัวมันจะดีดตัวออกจากที่ที่มันเกาะอยู่เลยคุณ

คงไม่ได้ทำร้ายคนเราจับเล่นเพลินเลยเนี่ยเขาไปถูแล้วอะค่ะคุณ

คือคุณดูนะมันก็จะดีดตัวออกจากที่ที่มันเกาะกลุ่มกันอยู่
เพื่อที่จะปกป้องตัวเองนั่นแหละค่ะ
แล้วก็มันจะมีการแพนหาง
มันก็เลยคล้ายกับข้าวตอกแตก
คุณนึกออกไหมเวลาเขาตอกมันเปาะแปะเนี่ย
มันจะเหมือนแบบนั้นเลยก็เลยถูกตั้งฉายาว่าแมลงข้าวตอกนั่นเองนะคะ
ที่ค่ะเอาตัวอ่อนของเพลี้ยเข้าตอกหรือว่าเจ้าตัวนี้นี่แหละนะ
มาล้างผงแป้งออกก่อนแล้วก็ไปทำอาหาร

ผัดแกงทอดเลยอะคุณมีทอดตำน้ำพริกไปแกงอะไรได้หมดเลย
แต่ว่าเป็นตัวอ่อนของเพลี้ยเข้าตอกนะ
การเจอเพลี้ยเข้าตอกครั้งนี้นะคะเป็นการบ่งบอกอย่างหนึ่ง
เขาบอกว่าพื้นที่แถวนั้นเนี่ยแทบจะไม่มีการใช้สารเคมีใดเลย
เพราะว่าการใช้สารเคมีทำให้เพลี้ยศูนย์พันถูกไหม

แปลว่าพื้นที่ในป่าละเมาะตรงนี้จะต้องมีความอุดมสมบูรณ์
และไม่มีพื้นที่ของสารเคมีเลย
มันบ่งบอกถึงความสมบูรณ์ด้วยในระบบนิเวศของบริเวณนั้นนะ
เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะที่เราพบเจอสัตว์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชา
แล้วก็หมุนเวียนไปตามระบบนิเวศ
กับยุคเข้ากับสมัยว่าอย่างนั้นเถอะนะ